ย่าอาสยามคุณผู้ชมค่ะลูกสาวพญานาค
เจ้าตัวเผยถึงความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค
ให้กับบันเทิงไทยรัฐได้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
จากเดิมที่คุณแม่นับถือแล้วก็ศรัทธาคุณผู้ชม
ซึ่งเธอเห็นคุณแม่ไหว้และขอพรตลอด
แต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะจนช่วงโควิดระบาดที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันดีว่างานต่างเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้
บอกเลยว่าตอนนั้นชีวิตเธอเนี่ยติดลบทันที พี่พี่เชื่อไหมว่าหนูเนี่ยมีเงินติด บัญชีเพียงแค่หลักร้อยอุ๊ย

เพราะสิ่งที่ทำเอาเครียดและน้ำตาตกก็คือ

วันรุ่งขึ้นเธอต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถ
คนมันไม่มีตังค์อะคุณ
ทำยังไงล่ะหันซ้ายหันขวามันมืดมิดไปหมด
ก็เลยลองไปขอพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

ดูภาพประกอบเป็นแบบภาพที่เราเคยไปเยี่ยมเยี่ยน

ไหว้ค่ะแต่ว่าฉันเน้นกินดูสิ

คุณผู้ชมเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวจริงคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
พอไหว้เสร็จสับปุ๊บนะมีคนโทรเข้ามาติดต่องานเลยจ้ะ
ในช่วงที่ชีวิตเราแบบจะแบบจะติดลบแล้ว
เออก็คือไม่มีแล้วโควิดมันหนักมากเนอะ
เรามีภาระที่จะต้องจ่ายคือบ้านกับรถ
แล้วเราก็เหลือเงินในบัญชีแบบห้าร้อยอะไรอย่างนี้
เราจะต้องจ่ายค่าบ้านในวันต่อมา

ให้ปู่กับย่าช่วยหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันต่อมาก็มีรีวิวสินค้าเข้า
ที่บ้านมีอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้อินมาก
เพราะว่าเรายังไม่ได้เคยลองขอกับตัว
พอมีครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สอง

แล้วทุกครั้งแบบมันเห็นกับตัวเองตลอด
มันชัดในเรื่องของสิ่งต่างที่ขอแล้วได้ตลอดมาเรื่อย

บอกเลยว่าพญานาคนั้นบันดาลให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

ใช่นะคะสวยแล้วก็ตั้งใจทำงาน
นี่ไปที่บ้านน้องมาก็มีโอกาสไปไหว้ขอพรพญานาคหน้าบ้านน้องเหมือนกัน
บอกว่าพี่ไหว้ดีนะเพราะว่าหนูขอแล้วปังทุกที

เป็นยังไงก็ถูกลอตเตอรี่หลังจากนั้นแหละ
จริงเชอรี่นี่หลายงวดเหมือนกันนะ